ที่อุดรฮะไปเอาใจช่วยหน่อยแม่วัวท้องแก่พลัดตกบ่อน้ำลึกสามเมตรแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้
สุดท้ายชาวบ้านกับกู้ภัยก็ต้องไปช่วยกันครับ นี่ โอ้โห มันจะขึ้น ยังไง ลึกมากเลยมันเป็นบ่อแบบ บ่อน้ำบาดาลอะ เออแล้วดูมันตกลงไปแบบนี้แล้วมันท้องด้วยไง อุ๊ย เฮ้ย ลึกมากพี่ก๊อฟ ค่ะ เออ
นะฮะนี่ฮะที่บ้านดุงครับที่อุดรนะฮะในพื้นที่บ้านค้อเขียวครับนายวีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจบ้านดุง
เดตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็
ไปช่วยวัวท้องแก่คือมันใกล้จะตกลูกแล้วอะ
ขอโทษนะมันชื่อเจ้าชมพู่ เอ้า อันนี้คือชื่อวัวเลยใช่ไหมคะ ชื่อวัวแต่ชื่อเหมือนน้องชมพู่เลย
มันชื่อเจ้าชมพู่แม่วัวชื่อชมพู่นะ
ไปพัดตกบ่อน้ำร้างของชาวบ้านลึกสามเมตร
หน่วยกู้ภัยต้องอะไรเอารถเคนมายกไงเพราะว่าลงไปไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดคนลงไปเดี๋ยวมันจะขาดอากาศหายใจ
ก็ต้องช่วยเนี่ยเอาเคนมาแล้วค่อยหย่อนกู้ภัยลงไป
แล้วก็ไปเอาเชือกไปคล้องที่ตัวของวัว
แล้วก็ยกมันขึ้นมานะฮะต้องคล้องคอนะรัดท้องไม่ได้เดี๋ยวมันตกลูก
เดี๋ยวลูกมันตายนะครับก็ต้องฮ้องคอแล้วก็ลากขึ้นมา
ทุลักทุเลนะตัวมันก็ใหญ่บอมันก็ลึกมันก็แคบนะ
พยายามอยู่หลายครั้งคุณผู้ชมนะฮะยกหล่นยกหล่นขึ้นมานะฮะมันก็ไม่ได้
แต่สุดท้ายต้องใช้เชือกเนี่ยเป็นเชือกเปรย์ไปคล้องที่คอ
แล้วก็ต้องไปคล้องที่ก้นด้วยพอที่คออย่างเดียวมันก็หลุดค่ะ
สุดท้ายก็ยกขึ้นมายกขึ้นมาช่วยเจ้าชมพู่ได้สำเร็จ
ท่ามกลางความโลกอกโล่งใจของชาวบ้านแล้วก็เจ้าของวัว
ค่ะ นะครับแหม่ช่างมาชื่อเหมือนกันกับน้องชมพู่เลยนะ
ตกแบบนี้มันสามารถทำนายตัวเลขได้ไหมคะ
สี่ขา แต่ไม่รู้ว่าในท้องมีลูกกี่ตัว สี่ขา